ติดตามโครงการดีๆของเหล่าศิลปินดาราที่เขาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
โดยนำทีมโดยนะคะคุณเจเจตรินคุณตุ้ยธีรพัฒน์ปีเตอร์คอปเดเรนดอล
เคลลี่ธนพัฒน์เขมรพัทรดา
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการรวมหัวใจไปให้สุดที่แดนใต้
พร้อมกับขี่เจสกีจากกรุงเทพสู่สามจังหวัดภาคใต้
เมื่อวานนี้ออกสตาร์ทจากแม่กลองมาถึงที่หัวหินที่ชายหาดเขาตะเกียบ
เป็นระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร
เพื่อระดมทุนช่วยเหลือเยาวชนที่เจ็บป่วยพิการกำพระ
ตลอดจนยากไร้และขาดทุนทรัพย์ในการดำรงชีวิต
รวมถึงขาดโอกาสทางการศึกษาอีกด้วยค่ะ ก็เหนื่อยใช้ได้ครับอุปสรรคส่วนตัวของผมวันนี้ก็คือการที่เจ็ตสกีเนี่ยมันมันฟาดคลื่นนะครับฟาดเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำมันตีเข้าหน้าน้ำยังไม่ทันไหลลงคลื่นต่อไปก็ซัดเข้า

เหมือนหลับตาคีครับเหมือนหลับตาคีเลยแต่ก็ทนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราทำเพื่อเด็กๆที่อยู่ภาคใต้นะ
นะครับผม นี่นี่ถือว่าเป็น new ปีเตอร์เลยนะ ช่วงนี้คุณปีเตอร์เนี่ยเขากลับมางานชุกอีกครั้งหนึ่งแล้ว
บอกว่าเขาสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งในเรื่องของระเบียบวินัยทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิต
และนี่ก็ถือว่าเป็นการเข้าร่วมอีกหนึ่งโครงการดีนะคะ
จริงแล้วโครงการนี้เปิดตัวมาได้สักพักนึงแล้วถ้ายังจำกันได้
ในงานเปิดตัวแถลงข่าวเนี่ย คุณธัญญาธัญเรศแล้วก็คุณพิงกี้สาวิกาเนี่ย
ขึ้นมาปะกันในหลายรอบหลายปีตั้งแต่เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมา
ซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครเคยขัดแย้งกันแค่ไหน
แต่ในวันนี้เราจะมาร่วมมือร่วมใจกันเพื่อน้องเยาวชน
แล้วก็เด็กที่ด้อยโอกาสนะคะและนี่ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจกัน
เหล่าศิลปินดาราที่ได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์กลับคืนมาด้วย
แล้วก็ได้ความร่วมแรงร่วมใจกันด้วย
นั่นแหละค่ะด้วยความร่วมมือร่วมใจกันแบบนี้นะ

ดารานักแสดงมาช่วยกันเยอะทีเดียวนะคะกับโครงการนี้นะ
จากเจสสกีแล้วค่ะโครงการนี้ก็ยังมีการขี่จักรยานด้วยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าในการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะ
แต่ว่ามันอาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้คุณผู้ชม
เราต้องส่งใจไปเลยนะคะให้กับคุณเออัญชาลีค่ะ
ซึ่งร่วมขี่จักรยานระดมทุนครั้งนี้ด้วยนะคะก็ประสบอุบัติเหตุค่ะ
คือจักรยานมันเกี่ยวล้มกันบริเวณอบตวังน้อยนะคะถนนเพชรเกษมค่ะ
ซึ่งเส้นนี้ก็เป็นเส้นทางปั่นจักรยานในระยะที่สองของวันนี้ค่ะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลย
ผลปรากฏว่าพี่เอค่ะกระดูกเชิงกรานหักนะคะ
ก็มีรอยพกช้ำนะคะแล้วก็เลือดไหลออกทางจมูก
ดูจากเหตุการณ์นี้ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะ

บันเทิงไทยรัฐขอส่งกำลังใจค่ะแล้วขอให้อาการบาดเจ็บมาดีขึ้นเร็วๆด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วขอให้หายเร็วด้วยนะคะ
พี่เจเองค่ะกระดูกสะบักไหล่นะคะหักค่ะเออนะคะ
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าขี่เจสสกีนะคะค่อนข้างที่จะรุนแรงหรือเปล่า

อย่างที่คุณปีเตอร์บอกไงว่ามันคลื่นมันค่อนข้างที่จะแรงนะคะ
ไปกระแทกคลื่นแล้วอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับโครงการนี้ด้วยนะคะ
เพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีที่จะช่วยเหลือสังคมของเรานะคะคุณผู้ชม